มาดูความคืบหน้าคดีล่าสุดที่เกิดขึ้นกับครอบครัวหัวร้อน
นั่นก็คือคดีที่ลูกชายวัยสิบแปดปีของครอบครัวนี้

หลังจากที่ไปพาหญิงสาววัยสิบหกปีมาจากแม่ที่จังหวัดสุรินทร์มาอยู่ด้วย
แม่เนี่ยไปตามนะครับแต่ว่าไม่ได้ลูกคืน
บอกว่าลูกเนี่ยบอกมาว่าถูกพ่อของแฟนนุ่ม

แต่ตอนหลังครอบครัวนี้รวมทั้งเด็กสาววัยสิบหกปี
บอกว่าเป็นการเข้าใจผิดกัน
อย่างไรก็ตามทางฝั่งของแม่ของสาววัยสิบหกปี
ได้เปิดหลักฐานแชทไลน์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ

หลังจากที่ถูกพ่อของแฟนนุ่มจะขอมีสัมพันธ์ด้วย

นี่เป็นภาพบทสนทนาที่ผู้เป็นแม่ยืนยันว่า
ลูกสาววัย สิบหก ปีเป็นผู้พิมพ์ข้อความลับ
โดยรายละเอียดในบทสนทนาลับ
สื่อให้เห็นว่าเด็กสาวต้องการส่งสัญญาณ
ขอความช่วยเหลือจากญาติและผู้เป็นแม่
หลังพ่อของแฟนนุ่มมาขอมีสัมพันธ์ด้วย
และเมื่อเด็กสาวนำเรื่องนี้ไปบอกกับแม่ของแฟนนุ่ม
กลับถูกพ่อของแฟนลงโทษด้วยการไล่ออกจากห้องนอน
ไม่ให้ไปนอนร่วมห้องกับครอบครัว
ภาพถ่ายบทสนทนานี้ญาติสามารถบันทึกไว้ได้

ได้รับรู้เหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นกับลูกสาวของตัวเอง
เพราะทุกประโยคบอกเล่าในข้อความของลูก
เป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องจริง

ยังกล้าออกมาพูดอย่างไม่ใช่ลูกผู้ชายว่า
เรื่องนี้ไม่เป็นความจริง
ก็แบบเหมือนต้องการความช่วยเหลือจริงๆอะ คือน้องเหมือนอยากกลับ เหมือนอยากจะให้แม่ไปรับเหมือนปกติอะ เขาไม่อยากอยู่แล้ว อยากจะกลับบ้านคำที่เขาบอก

จะออกมายอมรับว่าตอนนี้เปลี่ยนใจ
ไม่อยากกลับไปสู่อ้อมกอดของผู้เป็นแม่
นำซ้ำยังเอ่ยปากปกป้องครอบครัวหัวร้อน
และตอกย้ำว่าร้ายแม่ผู้มีพระคุณ
แต่ก็ไม่ได้ทำให้ผู้เป็นแม่โกรธเคือง
เพราะคนเป็นแม่รู้ดีว่าลูกสาวยังไม่เข้าใจเรื่องกฎหมาย
พร้อมฝากถึงครอบครัวหัวร้อนหยุดพาลูกสาวไปออกสื่อ
ให้ร้ายผู้เป็นแม่วอนสื่อบางสื่อ
นำเสนอข่าวเด็กให้คำนึงถึงจัญญาบัน
ว่าแม่กีดกันแต่ในความเป็นจริงคือแม่ไม่เคยกีดกันกับคนนี้
แต่ในส่วนของกฎหมายแม่บอกว่า
มันผิดแม่พยายามบอก

แต่ครอบครัวเขาอ้างว่าเขารู้กฎหมาย
แม่ก็คิดว่าในเมื่อเขารู้กฎหมาย

เดินตามกฎหมายไง

ให้ข่าว แล้วก็ เพราะว่าในความเป็นจริงอะน้อง ไม่สมควรที่จะมาให้ข่าวด้วยซ้ำ
เพราะน้องยังเป็นเยาวชนอยู่ ค่ะ เรื่องอื่นแม่ไม่มีอะไรจะคุยแล้วค่ะครอบครัวนี้
แน่นอนว่าบทสรุปปมปัญหาพรากผู้เยาว์
ทำให้ฝ่ายครอบครัวเด็กสาวยืนกรานที่จะต่อสู้
เร่งประสานหลายหน่วยงานที่มีอำนาจถือกฎหมายคุ้มครองเด็ก
รวมทั้งเตรียมเดินทางเข้าร้องปวีนาเพื่อช่วยเหลืออีกทางหนึ่ง
ด้านครอบครัวหัวร้อนวันนี้กลับไม่ส่งเสียงตอบโต้อย่างเช่นที่ผ่านมา
บอกเพียงว่าพรุ่งนี้ถูกเรียกเข้ารายงานตัวจากวีรกรรมเช้า
ที่สพมาพตาพุธจังหวัดระยอง
ส่วนคดีความข้อหาพรากผู้เยาว์ที่แม่เด็กสาววัยสิบหกปี
แจ้งความไว้ที่สพเมืองสุรินทร์
ผู้กำกับการสพเมืองสุรินทร์ยืนยันว่าได้เดินหน้าเร่งรัดคดีอย่างเต็มที่
และออกหมายเรียกผู้ต้องหาไปแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อน
แม่เด็กสาวเข้าให้ปากคำเพิ่มเติมเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
เหตุเพราะการแจ้งความครั้งแรกเมื่อ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพัน
ข้อมูลมีปัญหาคลาดเคลื่อนเป็นเหตุให้หมายเรียกที่เคยออกไปก่อนหน้านี้ไม่เป็นผล
นั่นหมายความว่าหมายเรียกที่เพิ่งออกไปถือเป็นครั้งที่หนึ่ง
และหลังจากนี้อีกหนึ่งสัปดาห์หากผู้ต้องหาไม่มารายงานตัว
ต้องพิจารณาออกหมายเรียกครั้งที่สองและครั้งที่สาม
ก่อนดำเนินการออกหมายจับต่อไป